รัฐบาลแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงทุกยุคทุกสมัย
ก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้
โดยเฉพาะในช่วงที่ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะลงพื้นที่ไปพูดคุยกับชาวบ้าน
เพื่อลดความระแวงระหว่างชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่รัฐ
แล้วก็ชาวบ้านยอมเปิดใจให้ข้อมูลให้เบาะแสของคนร้าย
ติดตามได้ในผ่าภารกิจพิทักษ์ชายแดนใต้ค่ะ
ปริมาณการจับกลุ่มยาเสพติดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เพิ่มมากขึ้น
รวมถึงการขยายผลการจับกลุ่มเครือข่ายนักค้ายาเสพติดรายใหญ่หลายรายในพื้นที่
ทำให้หน่วยข่าวและหน่วยงานด้านความมั่นคง
เริ่มเห็นภาพความเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มนักค้ายาเสพติด
และกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่เด่นชัดขึ้น
ส่งผลให้ยุทธศาสตร์ยุติการก่อเหตุ
จะต้องยุติขบวนการค้ายาเสพติดและกลุ่มผู้มีอิทธิพล
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาภัยแทรกซ้อนที่ซ้ำเติม
ให้สถานการณ์ในพื้นที่มีความรุนแรงมากขึ้นอีกด้วย
พลเอกประยุทธ์จันโอชาดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
จึงเร่งกำหนดนโยบายแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้

ภายใต้การทำงานแก้ไขปัญหาในระยะที่สอง
โดยเน้นเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับพลเรือน
ควบคู่กับการดูแลความปลอดภัย
โดยเฉพาะการสกัดกลุ่มผู้มีอิทธิพล

และฉวยโอกาสจากสถานการณ์ความไม่สงบ
รวมถึงเพื่อป้องกันฝ่ายตรงข้าม
หยิบยกขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือโจมตี
สร้างความเข้าใจผิดในหมู่ประชาชนในพื้นที่
และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในสายตาของต่างประเทศ
พลเอกประยุทธ์ที่ขณะนั้นดำรงตำแหน่ง
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
จึงกำหนดแผนอำนวยความเป็นธรรม
และความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
กลยุทธ์การพัฒนางานยุติธรรม
และเยียวยา ยี่สิบสี่ โครงการงานกระบวนการยุติธรรม

เยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ
การสร้างกลยุทธ์ปรับความคิดความเชื่อ
จัดการความขัดแย้งตามแนวสันติวิธี ทั้งสร้างจิตวิทยาความเข้าใจระหว่างในประเทศและต่างประเทศ กลยุทธ์การรักษาความปลอดภัย และแก้ไขปัญหายาเสพติดที่วางแผนงานควบคุมสกัดกั้นการเคลื่อนไหว
ก่อความไม่สงบเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน
เน้นการให้ความสำคัญในด้านการข่าวมากขึ้น
เป็นเรื่องของยาเสพติดด้วยนะครับ
การกระทำผิดกฎหมายด้วยเพราะตอนนี้ผมได้ให้กรณภาคสี่เนี่ย

แล้วก็เรื่องของการลดปัญหาภัยแทรกซ้อน
ซึ่งอาจจะให้การสนับสนุนกับเรื่องการก่อเหตุรุนแรงนี้ด้วย
เช่นน้ำมันเถื่อนยาเสพติด แล้วก็ผู้มีโทษต่างๆ

เราทำสำรวจข้อมูลมาโดยมหาลัย

ส่วนใหญ่จะเสพกันเป็นเป็นกลุ่ม เป็นพวก อ๋อ

ตอนนั้นเราทำเด็กนอกสถานศึกษายาลันนำรูปกติ วันนี้เราต้องทำยาลันนำรูในสถานศึกษา เรา
เข้าไปที่โรงเรียนปอเนาะ ปอเนาะที่ว่าเรียนศาสนาแต่ต่อปอเนาะตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหายาเสพติดแล้ว
เพราะว่าพ่อแม่เอาลูกไปศพก่อนเนาะ

แต่ก่อนไปเนี่ยติดยาก่อนเข้าไปก็ระบาด
ก็มีเราก็เลยช่วยกันแก้ไขที่นั่น
เรียกปนสารใจป้องกันภัยยาเสพติด
แล้วก็ไป ไปป้องกันถ้าโรงเรียนไหนปนไหนยังไม่มี
เราก็ไปป้องกัน อันนี้เป็นการตอบรับอย่างดีมาก
ตอนนี้ผู้นำปอนอต่างๆบาบอเรียกว่า เรียกว่าบาบอนะฮะ ค่ะ ค่ะ
ผู้บริหารสถานศึกษาเขาต้อนรับมาก
ขณะเดียวกันกำหนดให้ยึดแนวยุทธศาสตร์
หลักพระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา

ควบคู่ไปกับหกยุทธศาสตร์รองประกอบด้วย

การพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์
การป้องกันและแก้ไขปัญหาแทรกซ้อน
การดำเนินงานด้านสิทธิมนุษยชน
การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
รวมถึงการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน
โดยในเรื่องของการสร้างความเข้าใจนะครับ

ก็คือต้องมีการสร้างความเข้าใจ
ให้ครอบคลุมเป้าหมายทั้งสามกลุ่ม

ทั้งในส่วนของผู้ที่มีความเห็นต่างจากรัฐ
และในส่วนของพี่น้องประชาชนทั่วไป

จะต้องมีมีการศึกษา กรอบนโยบาย
ประเพณีของท้องถิ่นอย่างถ่องแท้

ข้อควรปฏิบัติของทางเจ้าหน้าที่

เพื่อไม่ให้เกิดเป็นเงื่อนไขในการปฏิบัติงาน
เมื่อทั้งหกยุทธศาสตร์ถูกนำมาสู่การปฏิบัติ
ทำให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เหมือนมีคัมภีร์ปฏิบัติงาน
และทำให้การแก้ไขปัญหามีความเป็นเอกภาพ
จากนั้นจึงนำไปสู่การบริหารจัดการแบบบูรณาการอย่างแท้จริง
รวมถึงดึงส่วนราชการ สิบเจ็ด กระทรวง หกสิบหก หน่วยงาน
เข้ามายุติสถานการณ์ให้กลับคืนสู่ภาวะปกติ
โดยกำหนดให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคง
ภายในภาคสี่ส่วนหน้าเป็นคนขับเคลื่อน
และต้องการให้หน่วยงานราชการกระจายการพัฒนา

และหยุดกลุ่มขบวนการให้ยุติการใช้ความรุนแรงให้ได้

จึงนำไปสู่การปฏิบัตินำไปสู่ความสำเร็จ